ขณะที่กระทรวงวัฒนธรรมก็มีการจัดนิทรรศการทรงสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์
ก็จะเป็นการรวบรวมภาพประวัติศาสตร์เกี่ยวกับพระราชพิธีพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ที่ถูกบันทึกไว้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ มาจัดแสดงที่สยามพารากอนค่ะ
พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานในพิธีเปิดนิทรรศการทรงสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์
กล่าวถึงการจัดนิทัศกาลในครั้งนี้บอกว่า เป็นงานที่รวบรวมภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหว
จากประชาชนที่เกี่ยวข้องกับงานพระราชพิธีพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
กว่าร้อยภาพที่บันทึกไว้คือตั้งแต่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่าน มา สี่
เพื่อบันทึก เหตุการณ์สำคัญของประเทศเอาไว้ ทั้งภาพที่แสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสามส
ภาพประชาชนเดินทางมาถวายความอาลัยส่งผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก ไลน์ อีเมลของกระทรวงวัฒนธรรมกว่า สามพัน ภาพ
ซึ่งแต่ละภาพได้สะท้อนถึงหัวใจของประชาชนคนไทยที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ถ้าดูแล้วจะเห็นว่า ว่า ทุกคนเข้าไปในภาพได้นะครับทุกคนก็ถ่าย ถ่ายมามีสองแบบก็คือทั้งช่างภาพที่มีความชำนาญกับ ประชาชนทั่วไปนะครับ ตอนนี้เราจัดแสดงอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติซึ่งก็จะมีมากกว่าที่นี่นะครับแล้วก็ ในอนาคตเราก็จะจัดไปที่ต่างประเทศนะครับประเทศที่มีความสัมพันธ์เช่นประเทศ
เทศแรกเราเดินหน้าเราไปที่ภูฏานนะครับเพื่อไปแสดงว่า ถึงความยิ่งใหญ่ของประเทศนะครับ ซึ่งตอนนี้ได้เตรียมการเป็นขั้นตอนหมดแล้วนะครับ สำหรับนิทรรศการครั้งนี้นะคะก็จะมีตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ค่ะที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนโดยประชาชนทั่วไปสามารถเข้าชมแล้วก็ร่วมบันทึกวีดิทัศน์คำปฏิญาณตามรอยพระราชปณิธานก่อนจะนำไปบันทึกเป็นจดหมายเหตุฉบับประชาชนอีกด้วยค่ะ